นี้นะมันเป็นกำหนดที่ปกับโรเบิร์ตเขาจะบวชพรามใช่ไหม

อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะฮะ
คุณแม่พนิดาเนี่ยท่านบอกไว้ล่วงหน้าแล้ว
บอกว่ายินดีนะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยมากราบเท้าขอโทษแม่แล้วตอนนั้นนะครับ
คุณแม่พนิดาครับคุณผู้ชมครับให้เหตุผลว่าที่แสดงความยินดี
ที่ร่วมอนุโมทนากับปอกับโรเบิร์ตที่จะบวชพรามเนี่ยนะ
นุ่งขาวห่มขาวถือศีลเนี่ยนะ
เพราะว่าปอกับโรเบิร์ตมากราบเท้าขอโทษคุณแม่
แล้วก็ยังขอเป็นลูกคุณแม่ขอดูแลคุณแม่แทนแตงโมด้วย
บอกกับแม่บอกว่าขอให้บอกเลยแม่เดือดร้อนต้องการใช้เงิน
หรืออยากให้ช่วยอะไรเขายินดีที่จะให้ทุกอย่าง
และการที่เขาแสดงเจตนาว่าจะบวชก็เป็นส่วนที่เขาแสดงออกถึง
ความมีมนุษยธรรมแต่แม่ยืนยันว่าเรื่องคดีไม่เกี่ยวนะ
คดีก็ดำเนินไป และตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
แม่ก็ไม่เคยพูดอ้าวตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่เราทำภาพข้างหลัง
วอลให้เห็นแม่บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง
แม่ก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินกับปอเลยแม้แต่บาทเดียว
ส่วนเงินสามสิบล้านบาทก็ไม่รู้ว่ามาได้อย่างไร
แม่ยืนยันว่าแม่ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะครับ
แม่ยังขู่จะเอาเรื่องชาวเน็ตนะชาวเน็ตนะมโนกับกระบือนัน

เออที่มาวิจารณ์แม่บอกเสียหาย
แม่เห็นแก่เงินงี้แม่ไม่เห็นแก่ลูกอย่างนี้
ใครที่พูดแบบนี้แม่จะฟ้องนะจ๊ะ

ถ้าต่อไปนี้นะ ถ้าคุณแม่จับได้ว่าใครมาด่า
คุณแม่หน้าเงินเห็นแก่เงินอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เห็นกับลูกไม่ช่วยลูกอะไรอย่างนี้
คุณแม่ดำเนินคดีจริงๆ

ผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ถ้าคุณเอาคำพวกนี้มาแพร่หลายอะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่เรื่องจริงคุณโดนแน่
ต่อจากนี้นะต่อจากนี้นะคุณแม่เอาจริงแล้วนะครับ
ก็ใครที่มาลงข้อความในเชิงหมินประมาทให้คุณแม่เสียหายนะฮะ

ทีนี้กำหนดการทั้งปโรเบิร์ตเนี่ยบวชพรามที่วัดท่าไม้
ที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ ครับ

ว่ามีการจัดเตรียมงานอะไรบ้างหรือเปล่า
นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมที่วัดท่าไม้นะคะ
ไปดูเอ๊ะมีการจัดเตรียมงานอะไรหรือเปล่านะคะ
ปรากฏว่านี่ค่ะเงียบ

ไม่เจอ นี่ค่ะบรรยากาศเงียบ
ไม่ได้มีการจัดเตรียมงานอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเออนะคะ
เอาล่ะสิ จะมีการบวชไหมอะ

ทีนี้ก็ไปถามคนที่อยู่ในวัด
พระลูกวัดไม่มีใครให้สัมภาษณ์ค่ะ ครับ
แค่แจ้งมาบอกว่าให้รอมาทำข่าวได้เลย

นี่ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งคู่จะมาบวชพราม
ครับ ตามกำหนดการเดิมอะนะคะทีนี้คุณผู้ชม
ไม่เป็นไรนะคะเราอาจจะไม่ได้ข้อมูลเยอะนะ
จากพระลูกวัดไม่เป็นไรถาม

โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวบริเวณนั้นนะคะ

ก่อนหน้านี้ มีรถตู้หรูคันหนึ่งขับเข้ามาที่วัด
แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นของไฮโซปอลกับโรเบิร์ต
รถหรูไปเพียบเลยนะ เออ ใช่ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้
ไปถึงกุฏิเจ้าอาวาสได้เลย วัดค่ะ นี่วัดใช่ไหมฮะ ครับ
โทรไปสอบถามปเรื่องของกำหนดการบวชที่วัดท่าไม้
กำหนดการจะเป็นแบบเดิมไหม รับสายนะคะ ปอรับสายครับ
ตัวเขาบอกว่าตัวเขาไม่รู้กำหนดการอะไรหรอก
หลวงพี่อุเทรนเจ้าอาวาสวัดบอกแค่เพียงว่าให้เอาตัวเขากับโรเบิร์ตมามาแต่ตัว
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยส่วนอย่างอื่นเนี่ยทางเจ้าอาวาสจะเตรียมไว้ให้นะคะ
พอถามเรื่องของการแต่งกายลักษณะการบวชปอบอกว่า
มีการปลงผมนุ่งขาวห่มขาวถือศิลป์นั่งสมาธิวิปัสนา
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ
สรุปว่าบวชนะคะถ้าฟังแบบนี้นะเพราะเจ้าตัวยืนยันบอกว่าจะไปวันนี้นะคะ
กำหนดการก็คงเป็นบ่ายสองเหมือนเดิมทีนี้ไอ้ประเด็นว่าการบวชพราม
พระไม่ต้องพูดถึงแล้วบวชไม่ได้แน่นอนนะคะ
คือในทางกฎหมายในทางทางโลกเนี่ยบวชได้แต่ในทางคารวาสขออภัยในทางธรรมเนี่ยมันบวชไม่ได้
พระอุปชาก็จะผิดนะคะทีนี้บวชพรามนะคะบวชได้ไหม
พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วบอกว่า
การที่ปกับโรเบิร์ตเนี่ยจะไปบวชพรามทำได้นะคะเพราะไม่มีคณะสงฆ์ไปรับรอง
แค่รับศิลป์รับพรจากพระแล้วก็ถือศีลแปด

เกิดมีการอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับแตงโมก็ว่ากันไปนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่นักข่าวถาม
หลวงพ่อเรื่องของที่ว่ามีคนบนเรือโกหกอะ
พระพยอมท่านตอบว่าการโกหกเป็นกรรม

โกหกปิดบังอำพราง
ถ้าสุดท้ายคือยอมรับในสิ่งที่ทำ
ก็จะถือว่าเป็นลูกผู้ชาย
ไม่สายเกินไปนะคะ ยิ่งปกปิด หลังคาบ้านเนี่ยถ้ามุงดีบังดีฝนไม่รั่วรถ แต่ ครับ
ความชั่วเนี่ยนะ ยิ่งปกปิด ยิ่งบัง ยิ่งรั่วรถ ไปปกปิดโกหกนี่คือเท่ากับเปิดประตูให้ฝนลงเลย ครับ
ตกเลยตรงนั้นยิ่งปกปิด มันก็มีคน ขุดคุย ถามว่าแล้วคุยยุคนี้มันไม่ใช่คุยธรรมดานะขุดคุย ครับ ครับ
มันมีภาพให้เห็น มันมีเหตุการณ์ให้ดู

โกหกยุคไหน ก็ไม่ลำบากใจเท่ากับโกหกยุคนี้
กราบนามัศกาลหลวงพ่อพระพยอมด้วยนะคะ
ท่านเป็นนักเทศที่คือพูดตรงไม่ตกยุค
โกหกยุคไหนก็ไม่อะไรนะ

เพราะคุณยิ่งปิดก็จะมีคนยิ่งไปขุด
คุณยิ่งปิดก็จะมีคนยิ่งไปขุด
นี่แหละค่ะคือความลำบากที่จะเกิดขึ้นนะคะ